มีอีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ทานกันแบบเยอะ

เพราะเมนูต่อไปที่จะพาไปทานมันเยอะมันใหญ่
เอาใจคนที่กินจุหรือว่าไปกันเป็นแก๊งไปกันเป็นหมู่คณะ
เพราะว่ามันคือเมนูข้าวมันไก่จานใหญ่ยักษ์แบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวมันไก่อะไร
มันเป็นเช่าไม่ใช่จานแล้วมันมาเป็นถาดแล้ว
ก็นั่นแหละมันก็คือถาดนั่นแหละเป็นข้าวมันไก่ถาดยักษ์ค่ะ
ยักษ์พอไหมล่ะใครกินเยอะกินจุไม่รู้จักอิ่ม
มามากินที่นี่เลยรับรองคุณจะอิ่มแน่นอน
ร้านข้าวมันไก่เจ๊หน่อยค่ะตั้งอยู่ข้างวัดศรีสะละเริง
ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ที่นี่ถือว่าเป็นร้านข้าวมันไก่เจ้าเด็ดเจ้าดังของนครราชศรีมาเลยนะ
เพราะเขาเปิดขายมากว่าเจ็ดปีแล้ว
ไม่ได้เพิ่งเปิดนี่หมูกรอบก็มีเห็นไหมไม่ได้มีแต่ข้าวมันไก่นะจ๊ะ
วันนี้เจ๊หน่อยเอาใจเป็นพิเศษสำหรับลูกค้าที่กินจุแบบนี้
จัดเต็มไปเลยเมนูข้าวมันไก่ถาดยักษ์ถาดใหญ่ขนาดนี้

ครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะ
คุณสามารถเลือกได้นะคะว่าคุณจะอิ่มจุใจกันขนาดระดับไหน
ก็จะมีเมนูให้เลือกทั้งหมดเจ็ดเมนูด้วยกัน
มีทั้งเมนูข้าวมันไก่ต้มก็ราคาถาดละหนึ่งร้อยบาท
หรือจะเป็นเมนูข้าวมันไก่ต้มบวกกับไก่ทอดด้วย

และเมนูสามก็คือแบบสามหน้านะลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาไก่อะไรบ้าง
อย่างในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เห็นไหมว่ามันจะมีไก่ทอดมีไก่ต้มแล้วก็มีหมูกรอบหมูกรอบนี่

แบบสามหน้าสามอย่างหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เมนูนี้เขาบอกทานได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนนะ
หรือว่าคุณอยากได้แบบนี้คือใหญ่มากสี่หน้า
บาทเท่านั้นแถมกะเพราข้างบนไปด้วย

ยังไม่หมดมีหลากหลายเยอะแยะมากมาย

กะเพราก็จะมีไข่ต้มไข่ยังมะตูมอะไรอย่างนี้

คุณอยากทานอิ่มจุใจขนาดไหนก็เลือกกันไป
สุดท้ายเมนูที่ท้าทายคนกินจุที่สุดก็คือ
เมนูถาดยักษ์ที่รวมทุกอย่างที่มีในร้าน
อะไรมีในร้านใส่เข้าไปเลย
แต่เพิ่มพิเศษทั้งปริมาณข้าวแล้วก็กลับเพิ่มเข้าไปในราคา
บาท สี่ร้อยบาทนี่ทานได้สิบคนถึงสิบสองคนตกคนละสี่สิบบาท สี่ร้อยบาท

คือไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนใหญ่ขนาดไหน
คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่ารับประกันความอิ่มและความอร่อย
เพราะว่าทางร้านเขาคัดสรรแต่วัตถุดิบที่มันมีคุณภาพมาทำทั้งนั้น

ที่สำคัญข้าวมันไก่จะอร่อยตรงไหนรู้ไหมคุณ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มรสแซ่บนี่แหละ
ถูกปากลูกค้ามากลูกค้าติดอกติดใจกับน้ำจิ้มเขา
ขายดิบขายดีเขาบอกวันหนึ่งนะนับเป็นถาดใหญ่แบบนี้
ขายได้วันละห้าสิบถึงหกสิบถาดต่อวัน

ไปกินใช่ไหมอยากไปกินดูจบแล้วปักหมุดตามกันไปได้เลยร้านข้าวมันไก่เจ๊หน่อยนะคะ
อยู่ข้างวัดศรีสะละเริงตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ร้านเขาเปิดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์พรุ่งนี้หยุดนะคะ
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงใครไปไม่ถูกเอาอย่างนี้
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างคุณโทรสอบถามไปเลยที่อยู่อยู่ตรงไหนจะปักบุตรไปยังไง
แต่บางคนบอกว่าโอ๊ยฉันไปคนสองคนฉันไม่อยากทานเป็นถาดยักษ์ได้ไหม
เป็นจานเล็กก็มี สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาททั่วไปสำหรับข้าวมันไก่หรือว่าข้าวมันไก่ทอดแบบนี้
คือข้าวมันไก่เนี่ยเวลาผมไปทานเนี่ยนะ ต้องสั่งเป็นแบบว่าไก่สับอะแล้วก็ ข้าวแยกมา
ใช่เพราะคุณทานเยอะ แต่ถ้าคุณไปร้านนี้คุณไม่ต้องสั่งแยกเลยนะ คุณสั่งถาดนึงแล้วคุณทานคนเดียวได้ ใช่ เออ
เลือกเลยเจ้าถาดแบบไหน เออเลือกเลยเจ้าถาดไหนมีแบบหน้าเดียวเป็นข้าวมันไก่ต้มหรือว่าข้าวมันไก่ทอดก็ได้
หรือจะเป็นสองอย่างสามอย่างสี่อย่างห้าอย่างคุณจะเอาอะไรใส่ลงไปในร้านก็ได้
เขาบอกคุณจะเอาน้ำซุปเทลงไปเลยก็ได้ถ้าคุณทานได้
มันจะกลายเป็นข้าวต้ม
ทานได้หมดอันนี้แล้วแต่ความจุของแต่ละคนแล้วกันนะอยากให้ลองไปทานกันดูเขาบอกร้านนี้อร่อยด้วยไม่ใช่แค่ว่าใหญ่อย่างเดียวนะคะ